ส่วนใครที่รอติดตามลุงพลอยู่เนี่ยนะคะก็มีความเคลื่อนไหวออกมา
คือเมื่อวานลุงพลกับทนายตั้มเดินสายไปทำบุญกัน
เลี้ยงผู้สูงอายุกันนะคะที่โคราชหลังจากนั้นก็ไปไหว้ย่าโมด้วยนะคะ

แต่ว่าบังเอิญบังเอิญก็เป็นช่วงเดียวกันกับที่นายอัจฉริยะ
เดินทางออกจากบ้านกกอกพอดิบพอดีเลย
ก็ยืนยันนะคะที่มาโคราชเนี่ยไม่ได้หลบหน้านะคะ

เมื่อวานนี้นายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพล
และนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความที่รับดูแลเรื่อง
คดีของน้องชมพู่ให้กับลุงพลเนี่ย
นี่แหละค่ะมาที่นี่แล้วก็นำเงินส่วนตัวกว่า หกพัน บาท
ให้กับเจ้าหน้าที่สถานสงเคราะห์คนชรา
แล้วก็มีการจัดเตรียมข้าวนะเป็นข้าวขาหมู

นอกจากนี้ก็ยังรวบรวมเงินบริจาคค่ะ
มอบให้กับเจ้าหน้าที่บ้านพักเนี่ยเอาไว้ใช้จ่าย
รวมทั้งป้าแตนเองป้าแตนก็ทำบุญด้วยนะคะ

แล้วก็ยูทูบเบอร์รวมกันเนี่ยได้ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทนะคะ
ซึ่งตัวแทนของผู้สูงอายุล่ะค่ะ
ก็มีมาร้องเพลงอวยพรแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ
หลังจากเลี้ยงข้าวผู้สูงอายุแล้วค่ะ
ก็ไปไหว้ย่าโมแล้วก็แยกย้ายกัน
โดยลุงพลและคารวานยูทูบเบอร์
ก็เดินทางกลับจากบ้านกกอกทันทีนะคะ
ซึ่งก็มีการยืนยันด้วยว่าไม่เกี่ยวกับที่นายอัจฉริยะ
เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
กลับออกจากพื้นที่พอดีเช่นกัน
แล้วก็มีการตอบนะคะตอบกรณีนายอัจฉริยะเนี่ย
ขึ้นไปที่ถ้ำภูผาแอกเพื่อทำพิธีปักทูบห้าดอก
ถอนคำสาปการปักธูปกลับหัวของลุงพล
แต่ว่านายอัจฉริยะเนี่ยขึ้นไปไม่ถึง
เพราะว่าปวดเข่าทั้งสองข้างซะก่อน
จนนอนแผลกลางทางค่ะ
แต่ว่านายอัจฉริยะก็ตั้งจิตอธิษฐานนะนะ
ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้คนร้ายเผยตัวโดยเร็ว
ว่าเรื่องนี้ไม่ได้ให้ความสำคัญ
แล้วก็ถามต่อนายอัจฉริยะนะคะเชื่อเรื่องพวกนี้เหรอ

นะครับตีจนตีจนเสียชีวิตทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสเลย
คนก็พุ่งเป้าไปที่แม่น้องชมพู่นะครับ
แล้วพอตอนหลังมาเนี่ยก็มาเรื่องเหล็กไหล

คือเอางี้เรื่องพวกนี้เราไม่ให้ความสำคัญ
เขาจะพูดยังไงควรจะไปถามเขาดีกว่าว่า

ส่วนกรณีนะคะที่นายอัจฉริยะจะร้องเรียนปปง.
จากกรณีที่เปิดบัญชีรับบริจาค
แล้วก็ยื่นตรวจสอบผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ที่ลุงพลเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยไปยังอย.และ ปคบว่าเข้าข่ายโฆษณาเกินจริงหรือไม่
เรื่องนี้ลุงพลก็บอกนะคะก็เพียงพูดกันไปตามที่เจ้าของแบรนด์บอกว่าสินค้าเนี่ยมีสรรพคุณอะไรบ้างก็เท่านั้น
เดี๋ยวตามกันต่อว่าหลังจากนี้จะมีความเคลื่อนไหวยังไงต่อไปนะคะ